กลับเข้ามาติดตามรายการพิเศษน้อมถวายบังคมนะครับ
ช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องราวในโลกโซเชียล
เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จ
พระปรมินมหาภูมิพลอดุญเดช
กับคุณเฟื่องระดาสารณีครับเชิญครับ

เช้าวันนี้ติดตามข่าวสารบนโลกโซเชียลกันกับเฟื่องเช่นเคยนะคะ
ข่าวแรกค่ะสังคมออนไลน์กำลังแห่ชื่นชมคลิปคลิปหนึ่ง
เป็นคลิปขณะศิลปินชาวเกาหลีกำลังวาดภาพ
วาดเป็นภาพพระบรมศาธิสลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

นี่คือภาพขณะศิลปินนักวาดภาพชาวเกาหลีกำลังวาดพระบรมสาธิสลักษณ์
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยใช้ดินสอสีไม้วาดลงบนกระดาษแข็ง
แล้วลงสีด้วยปากกามาร์คเกอร์
สร้างสรรค์ออกมาเป็นภาพที่ประณีตสวยงาม
ใช้เวลาทั้งหมด เก้า ชั่วโมง สิบ นาทีค่ะ
ล่าสุดมีผู้เข้าชมคลิปนี้เกือบ สอง ล้านครั้ง

รวมไปถึงเข้ามาแสดงความคิดเห็นชื่นชมเป็นจำนวนมากนะคะ
ศิลปินชาวเกาหลีคนนี้ได้เปิดเผยถึงที่มาและแรงบันดาลใจ
ระบุว่าภาพนี้วาดไว้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
หลังจากทราบข่าวการสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
โดยผู้ติดตามชาวไทยจาก ยูทูบ ได้ส่งอีเมลเข้ามา
ขอให้วาดพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระองค์

ก็เข้าใจถึงความรู้สึกสูญเสียกษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่ง
ตัดสินใจที่จะวาดภาพให้
ไม่คาดคิดว่าจะมีคนไทยให้ความสนใจมากขนาดนี้
ยังไงก็ตามแม้จะเป็นชาวต่างชาติ
ไม่เข้าใจความรู้สึกโศกเศร้าของคนไทยอย่างถ่องแท้
แต่ก็ขอมอบภาพนี้แทนกำลังใจ
และร่วมน้อมถวายบังคมแด่รัชกาลที่เก้าด้วยนะคะ